คนนี้หัวใจนี่คือสุดยอด
พิการแล้วจะต้องช่วยเหลือตัวเองทำทุกอย่างทำมาหากิน
ที่สำคัญมีอีกหนึ่งคนที่เขาบอกว่าเหมือนคนใจพระ
เขาทำอะไรดูคลิปแล้วคุณผู้ชมจะซึ้งเลยค่ะ

พ่อค้าร้านบะหมี่ทำอะไรอยู่ฮะ
เขากำลังยืนป้อนบะหมี่ให้คนพิการคนนี้
ครับซึ่งพี่ที่เขาพิการคนนี้เขาก็อยู่ในรถสามล้ออย่างนั้น
แล้วเขาก็จะไปขายลอตเตอรี่
ทั้งที่ตัวเองเนี่ยมีสภาพร่างกายที่ไม่ได้ปกติเหมือนคนทั่วไป
แต่ที่คนทราบซึ้งบอกโอ้โหพ่อค้าบะหมี่เนี่ย
คือจริงเอาบะหมี่ไปให้พ่อค้าลอตเตอรี่ก็ได้

ยืนป้อนทีละคำอย่างใจเย็นเลยคุณผู้ชม

เขาก็เลยเรียกไงคะว่าพ่อค้าบะหมี่ใจพระ
และจะบอกคุณสองคนนะเขาไม่ได้ทำครั้งแรกด้วย
จริงก่อนหน้านี้เขาทำแบบนี้มาเป็นประจำ

ทีนี้คุณผู้ชมคะเราบอกพี่กัดหน่อย

ก่อนอื่นพี่ผู้ชายคนนั้นที่เป็นพ่อค้าร้านบะหมี่
ชื่อนายพงศกรผันอากาศอายุยี่สิบแปดปี

ย้ำชื่อพี่อีกทีพี่พงศกรค่ะ
เขาบอกแบบนี้ว่าเขานั่นแหละคือคนที่เป็นพ่อค้าที่อยู่ในคลิป
ส่วนพี่คนขายลอตเตอรี่คนนั้นน่ะ
เขามีอาการเป็นคนพิการแขนขาลีบไม่ค่อยมีแรง
มักจะมาจอดขายลอตเตอรี่อยู่ที่วัดหลวงพ่อโต
หรือที่วัดบางพลีใหญ่บางพลีใหญ่ในนะคะ
บางครั้งจะขี่รถสามล้อตระเวนขายลอตเตอรี่ไปทั่ว
แล้วก็หลายต่อหลายครั้งที่ชอบมาอุดหนุนบะหมี่ร้านของเขาเป็นประจำ

ทุกครั้งที่พี่เขามาขายลอตเตอรี่มาอุดหนุนเสร็จ
พี่พงศกรบอกผมจะไปป้อนบะหมี่ให้ตลอดครับ
เพราะผมเห็นว่าพี่เขาไม่มีแขนแล้วแล้วเขาก็พิการด้วย

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีคนมาเห็นแล้วก็มาถ่ายภาพถ่ายคลิปของผมไป
เอาไปลงโซเชียลคนก็เลยมาชื่นชม

คือแต่ก่อนพี่ฟลุ๊กเขาไปขายบะหมี่อยู่ที่หนึ่ง
ก็อยู่ใกล้กับพี่ที่ขายลอตเตอรี่นี่แหละนะครับ
แล้วก็พี่ขายลอตเตอรี่ก็แวะมากินบะหมี่มากินก๋วยเตี๋ยวเป็นประจำนะ

แต่ทีนี้พี่ฟลุ๊กเขาย้ายมาขายบะหมี่อีกที่หนึ่งแล้ว
แต่ทีนี้พอพี่ขายลอตเตอรี่ขี่รถผ่านมา
พี่ฟุ๊กก็เลยเรียกเอากินไหมกินไหมแล้วก็ป้อนกันแบบนี้
เพราะว่าคนขายลอตเตอรี่เขาพิการหลายอย่างคุณ
ขาลีบส่วนแขนไม่มีแรง
เตี๋ยวอาจจะทานยากหน่อยสำหรับผู้พิการนะ

คือทางด้านของคุณพงศกรก็เลยมายืนป้อนบะหมี่อยู่แบบนี้
แถมทางด้านของคุณพงศกรเขายังฝากถึงคนที่ท้อแท้กับชีวิต
ให้ดูพี่คนที่เขาเป็นคนขายลอตเตอรี่คนนี้เป็นตัวอย่าง
แม้ร่างจะพิการแต่ไม่ย่อท้อกับชีวิต
ใครขับรถผ่านก็อยากจะช่วยอุดหนุนลอตเตอรี่เยอะๆ
แต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นบอกพี่กัดของร้านบะหมี่หน่อยก็แล้วกัน
ร้านบะหมี่ร้านนี้นะคะชื่อร้านบะหมี่ฟลุกฟลุกบะหมี่เกี้ยว
ตั้งอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์สาม
ริมถนนเทพารักษ์อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ใครสนใจอยากไปอุดหนุนพี่เขาที่ก็บอกว่าเป็นพ่อค้าบะหมี่ใจพระไปได้เลยนะคะ

เห็นข่าวแบบนี้แล้วก็ชื่นชมแล้วก็อมยิ้มไปด้วยในความมีน้ำจิตน้ำใจของพี่เขาจริงๆนะคุณผู้ชมนะ